ของอุบัติเหตุที่เราอยากเตือนคุณผู้ชมบ้างนะคะรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยเขาจะแซงขวา
แต่รถบรรทุกคันหน้าเกิดเลี้ยวกระทันหันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ติดตามพร้อมกันในช่วง ตลอด พาเป็ด ตลอดพา แปด
หวาดเสียวจริง คือออกขวา แล้วก็ออกซ้าย
เออคือกะจะแซงไงแต่ว่ารถบรรทุกคันหน้าเนี่ยก็เลี้ยวขวาซะก่อน
คันนี้ก็เลยต้องเบี่ยงกลับมาแล้วด้วยความที่บรรทุกของมันหนักอะค่ะ
เหลือเกินว่าเขาจะประคองรถได้ไหม แต่เขาก็ประคองได้แล้วขับต่อไปนะคะ ครับ

นะคะชาวเน็ตเนี่ยบอกว่ายังโชคดีนะที่รอดมาได้อะ
แล้วหลายคอมเมนต์ก็ตำหนิรถบรรทุกคันหน้าที่อาจจะเปิดไฟกระทันหันหรือเลี้ยวกระทันหันก็แล้วแต่
แต่เรื่องการที่จะเร่งเครื่องแซงอันนี้ต้องดูให้ดีนะ
ก็ต้องดูอย่างถ้าเป็นถนนตรงนี้เขาตีเส้นทึบแปลว่าตรงนี้ห้ามแสง

จราจรนะคะจะได้ลดอุบัติเหตุด้วยนะคะอันนี้เอามาฝากเตือนกันค่ะ
อีกสักหนึ่งเหตุไม่รู้ง่วงหรือเมาเล่นขับรถมอไซค์ไปชนท้ายกับ
รถกู้ภัยที่เขาจอดอยู่ข้างทางนะครับ

ชนบับเข้าไป นั่นน่ะรถกู้ภัยนั่นน่ะเปี้ยงอย่างนี้เลยครับ
เหตุมันเกิดช่วงสักเที่ยงคืนครึ่งของวันที่เก้ากรกฎาคม

แล้วไปชนกับรถกู้ภัยอะ
จริงพี่กู้ภัยก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรในเรื่องความเสียหาย
เขารีบวิ่งเพื่อไปช่วยเหลือก่อนเลยนะ
ไม่รู้ล่ะจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นว่าง่วง
หรือเมามาหรือเปล่าอันนี้ไม่ขอฟันทง
เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงซะ
ช่วงของการชนนั่นน่ะเขาบอกว่ารีบพาตัวคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลไปเลยแล้วก็ชี้ให้ดูว่าจุดที่ค่ะ

เอามาให้ดูกันเพื่ออะไรเป็นการฝากเตือนกันจริงนะ
รถที่เขาจอดอยู่ข้างทางโดยเฉพาะยิ่งจุดที่เป็นจุดเฝ้าระวัง
ตรงนี้มันเป็นจุดเฝ้าระวังเหตุระวังภัยของกู้ภัยเขา
เขาก็จอดตรงนี้เป็นประจำเพื่อที่จะรอรอที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ไม่คิดเหมือนกันว่าผู้ประสบเหตุจะพุ่งมาหาเขาแบบนี้
เนี่ยดูสิ ค่ะ โอ้
ย้ำนะเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะคะ ใช่ครับ